ไปดูเหตุการณ์บนท้องถนน อีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ ฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อทับร่างเสียชีวิตแบบสยองค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีนั้นเอาไว้ได้ชัดเจนเลยคุณผู้ชมค่ะ
คือเป็นอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ
ทับคนคนนั้นคือคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ทับอย่างจังเลยค่ะดูเสีย

นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบเกือบแปดโมงเช้าของวันนี้เองนะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งบอกรถชนกันและมีผู้เสียชีวิต
บนถนนเศรษฐกิจปากซอยเศรษฐกิจหนองรี ยี่สิบสอง ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีก็ไปในพื้นที่นะคะ
พบศพของนายอาทิตย์เที่ยงธรรมอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นชาวจังหวัดชายภูมิเสียชีวิตในสภาพร่างกายแหลกเหลวนะคะ
แล้วก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มคว่ำอยู่
รถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ริมถนน
ล้อพ่วงขวาเนี่ยยังมีรอยเลือดติดอยู่เลยนะคะ
คนขับยืนรอให้การกับตำรวจค่ะ
นายวรวัฒน์อายุห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงคันนี้เนี่ยนะคะ
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่อยู่ข้างหน้าเขา
แล้วเหมือนเขาขี่หลบอะไรสักอย่างหนึ่ง

ตอนที่รถล้มเนี่ยร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
หลุดเข้ามาที่ล้อรถพ่วงของเขา
เขาเองก็เบรกไม่อยู่ก็เลยทับเสียชีวิตค่ะ ผมวิ่งเลาะซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ ผมวิ่งเลาะซ้ายมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขา
เบรกหนึ่งเขาหลบรถอะไรไม่ทราบรถเขาล้มมาแล้วก็มุดเข้ามาครับมุดเข้ามาหารถพ่วง ครับผมเพราะผมมารถมาแค่สี่สิบสามสิบมันมาเร็วไม่ได้รถมันเยอะครับ มุดเข้ามาใต้ท้องรถ เบื้องต้นตำรวจก็จะสอบสวน
และขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ